ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะมันกลายเป็นดราม่าในโลกออนไลน์
เกี่ยวกับดราม่าไปพักที่โรงแรมห้าดาวแล้วเป็นการขโมยหมอน
อันนี้ต้องบอกว่าประโยคนี้ทางฝั่งโรงแรมเขาบอกผู้เข้าพักนะ
ว่าเธอขโมยหมอนโรงแรมไปทีนี้เรื่องมันไม่จบแน่นอนคุณผู้ชม
เพราะว่าทางฝั่งคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะผู้เข้าพักเนี่ยมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
ไล่เป็น อี พี เลยคุณไล่เรียงเลยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ซึ่งเฟซบุ๊กนี้เนี่ยนะคะเธอโพสต์บอกว่าเข้าไปพักโรงแรมห้าดาว
เป็นโรงแรมริมแม่น้ำเลยนะอยู่แถวฝั่งทน
ตัวเธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบนอนโรงแรม
พอไปนอนแล้วเธอก็จะรีวิวสถานที่ต่างเป็นปกติอยู่แล้ว
ทีนี้ระหว่างที่เธอเข้าพักโรงแรมแห่งนี้ค่ะไปพร้อมกับแฟนนุ่ม
เธอก็มีการถ่ายรูปในจุดต่างของโรงแรม

ช่วงที่เธอเข้าพักเนี่ยเธอบอกว่ามีการขอหมอนเนี่ย

ทีนี้พอหลังจากเช็คเอาท์ปั๊บเนี่ย

เป็นการโทรศัพท์มาตามหาหมอน
เธอก็แจ้งแล้วนะว่าแบบอ้าวฉันไม่ได้เอาไป

แล้วหลังจากนั้นนะคะเธอก็ไปพักผ่อนที่หัวหินหนึ่งอาทิตย์

แจ้งข้อหาเกี่ยวกับหมอนของโรงแรมหายไป

ฉันไม่ได้เอาไปฉันสู้ยิบตาเลย
เอาหลักฐานมาเปิดสิพิสูจน์สิว่าฉันน่ะเอาหมอนไปจริง
คือฉันไม่ได้เอาไปนี่ทีนี้ค่ะเธอเอากระเป๋าเดินทางใบเล็กนะ
มาให้ทางโรงแรมพิสูจน์แล้วก็บอกว่าเนี่ยปกติอะ
เป็นกระเป๋าแบบนี้ไปอยู่แล้วโรงแรมลองตรวจดูสิ
จะเอาหมอนยัดเข้าไปได้ยังไง คือเหมือนกับว่าถึงขั้นนะนะคุณ
ลองเอาหมอนยัดใส่ไปในกระเป๋าแล้วทางโรงแรมก็ถามด้วยนะว่า
คุณเดินไปเดินมาเดินเข้าเดินออกหลายรอบเนี่ย
คือเป็นการย้ายหมอนไปทีละใบขนหมอนออกไปทีละใบหรือเปล่า
ถ้ามีสัมภาระอยู่ภายในกระเป๋านะฮะ ใช่ค่ะ
แต่เรื่องนี้มันต้องพิสูจน์กันให้คุณเพราะว่าตัวของลูกค้าโรงแรม
เขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์นะนะ เพราะว่าเธอกับแฟนนุ่ม
นัดเจ้าหน้าที่จากโรงแรมบอกว่าเอางี้

เปิดดูเลยเปิดแบบนาทีต่อนาทีดูเลย

เอาหลักฐานการเข้าพักของเธอตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
เธอเช็คอินตอนบ่ายสามโมงสิบสองนาที
ตอนนั้นเนี่ยนะมีหมอนอยู่ในห้องแล้วสี่ใบ
เธอขอหมอนเพิ่มอีกสามใบ
หลังจากนั้นพอสามทุ่มครึ่ง
เธอก็ขอเพิ่มอีกสองใบ
เป็นกี่ใบละสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใบ เก้าใบเก้าใบ
ในวันนั้นเธอมีหมอนอยู่ในห้องเก้าใบนะ
แล้วพอวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอตั้งใจจะเช็คเอาท์

แม่บ้านที่เขาไปทำความสะอาดห้องของทางโรงแรมเนี่ยนะ
คือก็แจ้งทางโรงแรมบอกว่าหมอนใบใหญ่แล้วก็ใบเล็ก

แล้วฝ่ายเธอเนี่ยเธอก็แย้งว่าเอาจริง
เธอมีรูปถ่ายนะว่าในวันนั้นหมอนมันอยู่ครบ

ก็คือช่วงดึกของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภา
เธอก็ขอหมอนเนี่ยเพิ่มอีกสองใบให้เหตุผลแบบนี้
รู้สึกว่าในห้องมันเหลือหมอนไม่เท่าเดิม

จนมาวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
เช็คเอาท์เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
เป็นกระเป๋าเดินทางแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะคะ

เธอก็เดินทางออกจากโรงแรม

แล้วตอนที่แม่บ้านเข้ามาทำความสะอาด
ก็รายงานไปทางฟรอนต์
บอกว่าหมอนในห้องมันหายไปสองใบ
เท่ากับว่าหายไปตอนนี้สี่ใบแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูหน่อยค่ะตอนที่ผู้เสียหายเนี่ย
คุยกับพนักงานโรงแรมตรงนี้ค่ะ
นักงานไม่ได้มีการเอาของออกเพราะนี่จากกล้องที่ที่เด็กเราไปส่งให้อะค่ะ มันไม่ได้มี
ว่าตอนที่เมดอะมาทำห้องเขาเอาออกกี่ใบอะไรยังไง เราไม่สามารถดูได้เลย แต่คือคุณสามารถดูได้ว่าเราออกกี่โมง เราลากอะไรออกไป

ได้ ใช่ แต่ตอนตอนตอนที่เด็กทำห้องอะค่ะไม่ไม่ไม่ได้มีการเอาของ
อะไรออกมาจากห้องแขก คุณบันทึกแต่คุณดูกล้องสิ แต่คุณไม่มีบันทึกไงคะว่าพนักงานคุณไม่ได้เอาออกอะไร คุณไม่มี
แต่ตอนที่เราออกเรามีโชว์คุณ คุณหักล้างอะไรเราไม่ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ คุณผู้หญิงตา
ตามหลักของการทำห้องของโรงแรมอย่างนี้ค่ะ
ถ้ากรณีแขกขอของแล้วแขกไม่เอาอะ

ซึ่งเราเราไม่รู้เราเป็นแขกเนอะแต่ตัว
อันนี้อันนี้เข้าใจเข้าใจคุณผู้หญิงว่า
เราไม่สามารถเปิดกล้องให้คุณผู้หญิงได้เห็นได้

โอเค งี้ดีกว่า ผมเข้าใจแล้ว
มันต่างฝ่ายก็ต่างมีหลักฐานหักล้างกันดีกว่าเนาะ

ว่าจะมาเบลมแขกได้
ไม่มีเลยเพราะว่ากล้องก็บอกอยู่ว่าเราเอากระเป๋าออกยังไง

คือเรื่องนี้ถ้าลงโซเชียลนะคะ
ยังไงโรงแรมโดนเละแน่นอน

โรงแรมหงายการ์ดแจ้งว่ากล้องเสีย

แสดงทุกหลักฐานหาทุกอย่างมายืนยัน
เอาหมอนมาลองใส่กระเป๋าอธิบายทุกสิ่งอย่าง

ขอโทษที่ทำให้เสียเวลาเหมือนจะเข้าใจ
สรุปโรงแรมปัดเคสจบ

ถอนแจ้งความอ้างว่ากล้องเสีย
แล้วเธอก็บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เธอมา
เนี่ยนะคะมันก็กลายมาเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกันเนาะ